ตำรวจบอกว่าหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจสามารถสรุปสำนวนคดีได้
ก็คือหลักฐานต่างที่มันสอดคล้องกันจากการให้ข้อมูลของพยานบุคคลหลายคน
และมีพยานบุคคลที่เห็นว่าหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่

นี่คือสิ่งสำคัญนะคะทีนี้เราจะมาไล่เรียงให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ
ว่าวันนี้ทางตำรวจได้แถลงว่าอะไรบ้างค่ะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ
พลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุกพร้อมคณะพนักงานสอบสวนคดียักยอกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาทก็ออกมาแถลงผลการสืบสวนสอบสวนนะคะ
สรุปแบบนี้ค่ะว่าจากการสอบปากคำพยาน สี่สิบ คน
และการนำสำนวนจากตำรวจกองบังคับการปราบปรามมาพิจารณาประกอบไปด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ตรวจพบ
ยืนยันชัดเจนว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นของนายปรีชาใคร่ครวญจริงตามที่กล่าวอ้าง
มีการหยิบยกเส้นทางของลอตเตอรี่ฉบับนี้นะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นทางคือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขายต่อให้กลุ่มยี่ปั๊วจากนั้นส่งต่อให้แม่ค้าลอตเตอรี่แผงลอยคนที่หนึ่ง
ซึ่งมีเลขท้าย เจ็ดสองหก จริง ตามหลักฐานภาพทางไลน์ที่บันทึกเอาไว้ก่อนจะขายให้ครูปรีชา
เดี๋ยวครู่เดียวเราจะมีไล่เรียงให้ดู
เป็นภาพตารางเลยนะคะว่าเส้นทางลอตเตอรี่ฉบับนี้
ตั้งแต่ต้นทางปลายทางเป็นยังไงบ้าง
แต่ตอนนี้ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดที่แถลงเมื่อช่วงบ่ายค่ะ

ไปสืบหาว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรจนกระทั่งได้พยาน แล้วก็นำมาสอบสวนครับ เป็นพยานที่
เป็นพยานกันนี้เราก็ต้องไปขอร้องไปอะไรนะ
คือคือที่ไม่เจอเนี่ยเพราะว่าระยะเวลาครับ
ก็เราก็เก็บไม่ได้ในช่วงนั้น

เลยเวลาวันที่มันเหตุเกิดวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
กว่าเราจะได้รับ ข้อมูลจากทางกองสลากทั้งยี่สิบแปดพฤศจิกา
ซึ่งเป็นเกือบเดือนเนี่ยซึ่ง

คนออกมาให้ข้อมูลให้ข่าวว่ามีภาพตรงนี้อยู่นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีคนบันทึกเอาไว้

ตอนนี้เราก็พยายามจะติดต่อขอ
ถ้าใครมีก็ช่วยเอามามอบให้หน่อย
แล้วเราจะได้รีบไปตรวจสอบ

ครูปรีชาเคยบอกว่ามีอยู่แต่ว่าอาจจะเอาไปใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลเนี่ยถ้าเขาพูดอย่างนี้เรามีอำนาจไปขอเขามาดูก่อนไหมฮะ
เนี่ยก็ให้พนักงานสอบสวนไป เรียกมาสอบปากคำในประเด็นนี้อีกทีครับ
แต่ตอนการประสานงานเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้
คือชุดสอบสวนเนี่ยยังมั่นใจไหมคะว่าครูปรีชามีหลักฐานวิดีโอนี้คลิปนี้อยู่ เพราะว่ามันก็เป็นเป็นคลิปเดียวที่เขาก็มั่นใจว่า สำคัญด้วยสำหรับคดีนี้ค่ะเป็นตัวชี้เลย คือถ้ามีนะขอขอให้ตำรวจนะครับเพราะ
เราจะได้จะได้จะได้ความชัด
ยังยังไม่ยัง

เนี่ยค่ะหลายคนก็ยังสงสัยนะคะผู้สื่อข่าวเองก็สอบถามเพิ่มเติมหลายเรื่องแล้วค่ะ
โดยเฉพาะหลักฐานต่างที่ต่างฝ่ายต่างกล่าวอ้าง
โดยเฉพาะในส่วนของครูปรีชาที่บอกว่า
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
ว่าเห็นคนก้มลงไปเก็บลอตเตอรี่จริง

ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่า
ยังไม่มีการนำคลิปภาพนี้มามอบให้กับพนักงานสอบสวนนะคะ
ตำรวจเองก็ลงพื้นที่ตรวจสอบรอบตลาดแผงลอตเตอรี่
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเพราะว่าเหตุการณ์มันผ่านมานานแล้ว
ตำรวจก็ยังไม่มั่นใจเลยค่ะว่าคลิปที่ว่านี้มีจริงหรือเปล่า
ก็บอกครูปรีชาไปแล้วว่าถ้ามีคลิปจริงก็ให้เอามานะ
เพื่อให้ทุกคนคลายข้อสงสัยในเรื่องนี้
คือท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็ให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อคืน
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมท่านก็บอกว่าตัวลอตเตอรี่เนี่ย
ที่มีลายนิ้วมือของหมวดจรูนก็ต้องมีอยู่แล้ว

ส่วนซองพลาสติกที่หุ้มลอตเตอรี่ที่ครูปรีชาอ้างว่า
ตอนผมจับเนี่ยมันมีแค่ซองพลาสติก
มันตรวจไม่ ได้อยู่แล้วหลายคนจับซองพลาสติกครับ
ส่วนกล้องวงจรปิดที่ว่านี้ยังไม่อยู่ในมือของตำรวจเลยนะคะ

ก็เอาเป็นว่าวันนี้ที่ตำรวจได้สรุปสำนวนคดีเนี่ย
ก็เพื่อจะส่งฟ้องอายการต่อนะครับ
แต่ว่าตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ

ร้อยตำรวจโทจรูลให้มารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะครับ
ก็คือข้อกล่าวหายักยอกทรัพย์แล้วก็รับของโจร
ตามที่ครูปรีชาเขาไปแจ้งความเอาไว้

หมวดจรูนอ้างว่าลอตเตอรี่ทั้งห้าฉบับ

ยังไม่มีการเปิดเผยให้ตำรวจทราบเหมือนกัน
เนื่องจากหมวดจรูนบอกว่าจะขอเปิดเผยในชั้นศาล
เท่ากับว่าทั้งคู่เนี่ยยังมีหลักฐานสำคัญที่
ต่างฝ่ายต่างบอกว่าจะเอาไปต่อสู้กันในชั้นศาล
คือคดีนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
ยังไม่ได้จบแค่ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีวันนี้
แล้วก็อ้าวครูปีชาก็เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินคืนไป
หมวดจรูนก็ต้องคืนเงินเขาอันนี้ยังไม่ใช่
เพราะต้องไปต่อชั้นอายการแล้วก็ต่อชั้นศาลด้วยศาลก็มีอีกสามศาล นะฮะตำรวจยืนยันว่าตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนในการลงพื้นที่สอบปากคำคดีนี้ในการรวบรวมพยานหลักฐาน ใช่ค่ะ
ชุดสืบสวนสอบสวนได้ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
แต่พยานบุคคลของครูปรีชาที่เห็นว่าครูปรีชา
เป็นผู้ซื้อสลากตัวจริงนั้นมีความชัดเจนกว่า
สรุปได้ว่าลอตเตอรี่ดังกล่าวเป็นของครูปรีชา
พร้อมกับย้ำว่าผลการตรวจสอบนั้นชัดเจน

หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ในชั้นศาล
ของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายต่อไป

วดจรูนเองก็ยืนยันว่าจะไปต่อสู้คดีในชั้นศาล

แต่หมวดจรูนก็ยืนยันแล้วว่าจะไปพบพนักงานสอบสวนแน่นอน

มันยังคืนไม่ได้ไงมันยังถูกอายัดอยู่
ก็ยังยืนยันว่ายังไงก็ไม่คืนเพราะว่าเป็นเงินของเขา
คือถ้าจะมองในภาพของการดำเนินคดีเนี่ยนะ
ถ้าอายการเห็นควรส่งฟ้องไปยังศาล
ตามที่พนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจสรุปสำนวนคดีส่งมาเนี่ย
นั่นเท่ากับว่าคดีนี้เนี่ยจะพ้นจากตำรวจ
แล้วคู่กรณีไปว่ากันต่อในชั้นศาล

พยานหลักฐานต่างยังไม่รอบด้านยังไม่ครบ

นะคะให้พนักงานสอบสวนไปหามาเพิ่มเติม

มีแค่พยานบุคคลแค่นี้มันแน่นหนาพอเหรอ

คือมันยังมีหลายขั้นตอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยทางตำรวจเขาบอกว่า
เขาคุยกับพยานบุคคลหลายคน
โดยเฉพาะแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ก็คือมีเส้นทางลอตเตอรี่ตั้งแต่เริ่มต้น

ว่าใครขายให้ใครส่งต่อให้ใคร

เป็นที่มาที่ทำให้พนักงานสอบสวนเชื่อว่า
ครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงนะคะ
มาดูเส้นทางของสลากินแบ่งรัฐบาล
ฉบับเจ้าปัญหานี้นะคะก็คือ

ต้นทางก็แน่นอนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ชุดนะคะชุดที่ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ยี่สิบสองเนี่ยค่ะ

ยี่ปั๊วเนี่ยห้าเจ้านะคะ
ขายไปให้กับแผงในตลาดสนามบินน้ำ

แม่ค้าแผงที่ตลาดสนามบินน้ำ
ขายต่อให้กับแม่ค้าลอตเตอรี่คนที่หนึ่ง

ใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพลอตเตอรี่ฉบับนี้เอาไว้

มีพยานยืนยันถึงสามปากนะคะ

พยานที่ว่านี้คือใครบ้าง

จากนั้นค่ะแม่ค้าคนที่หนึ่ง
ขายต่อให้กับแม่ค้าอีกคนนึง

แต่แม่ค้ามีสี่เจ้า

ขายลอตเตอรี่ต่อให้กับแม่ค้าคนที่สี่
จากนั้นแม่ค้าคนที่สี่
ขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชา
โดยแม่ค้าทั้งห้าแผง
เขายืนยันตรงกันหมดเลย
แต่มีลูกค้าคนนึงพยายามมาขอแบ่งซื้อ
แล้วครูปรีชาไม่แบ่งขายให้

ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้สองประเด็น

ก็จากการให้ปากคำของหมวดจรูนเองนี่แหละค่ะ
ที่ยืนยันว่าซื้อลอตเตอรี่จากแผงขายลอตเตอรี่ในตลาดเรสซิตี้จริงๆ
แต่หมวดจรูนบอกไม่ได้ว่าซื้อกับใคร
บอกว่าจำไม่ได้ว่าแม่ค้าคนไหนจำไม่ได้จริง

ที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ก็คือ

ตำรวจบอกว่ามีพยานบุคคลยืนยันว่า
หมวดจรูนเก็บลอตเตอรี่นี้ได้
นี่ก็คือสิ่งที่ตำรวจเข้ามาแถลงวันนี้นะคะ